รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกวัน
นี่ป้าก็ทำงานรับจ้างเก็บปาล์มร่วงค่ะ แล้วก็ล้างถ้วยตามร้านอาหารได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อยค่ะ
ไปวันๆนะคะต้องเลี้ยงผัวก็เลี้ยงหลานนะคะตานี่เขาก็เอามาพึกมาสามปีแล้วค่ะมีเบาหวานความดันสงสารเขามากค่ะคอยดูแลดูแลเสร็จกว่าจะไปทำงานค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็เรียกผม
ตลอด พอผมพิการเขาก็ไม่ไปไหน
ลักษณะบ้านมันมีคลองเข้ามาในนี้ค่ะ
น้ำท่วมก็ต้องขนย้ายที่นอนขึ้นมาชั้นบนค่ะ
ตอนนี้สังกษีก็ผูกพังหมดแล้วค่ะ

เวลาฝนมามันสาดเข้าบ้านนะเปียกหมดเลยค่ะ
ค่าผ่อนทั้งสองคนนี้ค่ะที่ยายต้องเลี้ยงดูค่ะ

เห็นหน้าผัวเห็นหน้าหลานก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สนุนโดย อี ซู ซุ ดี แม็กซ์ ปิกอัพดีสุดๆ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมาพบกันตามนัดนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับกำลัง
รับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยเวลาเดียวกันนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีกับรายการร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ ลูก ทุ่งสู้ ชีวิต
พบกันไม่พอเรายังมีเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนะครับที่จะมาโชว์ลูกคอโชว์การร้องเพลงนะครับในแบบที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนคือต้องการ

ความอดหยากหมดไปจากพี่น้อง
ที่เรารักพี่น้องในประเทศไทยของเราค่ะ

เพื่อซ่อมบำรุงเรื่องตรงนี้ค่ะ

คนเก่าไปคนใหม่มาค่ะ
คนที่กำลังจะมาล่าสุดนี้
เธอก็มีความทุกข์ความยาก

ส่วนเรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรนั้น
ไปชมภาพชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางเพียรนามสกุลพลายสุวรรณอายุห้าสิบสามปีค่ะอยู่ชุมพรอำเภอปะทิวค่ะทุกวันนี้ป้าก็ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะรับจ้างเก็บปาล์มร่วงค่ะแล้วก็ล้างถ้วยตามงานแต่งงานร้านอาหารเขาเวลาเขาขาดคนเขาก็เรียกไปช่วยค่ะได้วันละ
กินไปวันๆนะคะต้องเลี้ยงผัวก็เลี้ยงหลานนะคะผัวฉันทำงานไม่ได้ค่ะอำมพฤกษ์เขาก็ช่วยเหลือตัวเองแค่ว่า
กินข้าวได้ทำกับข้าวเล็กน้อยได้ค่ะ

เสาร์อาทิตย์เขาก็จะไปช่วยเก็บปาล์มร่วงค่ะ

ผมเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย

ป้าเพียนนะช่วยเลืออะไรถูกซึ่งทุกอย่างเลย
ก็ล้างก้อนล้างแล้วเขาก็ทำให้อ้าย
ตานี่เขาก็เอามาพึกมา สามปีแล้วค่ะ Sí, sí.

คอยดูแลดูแลเสร็จกว่าจะไปทำงานค่ะก็ดูแลเขาก่อน ผู้หญิงคนนี้ ก็เรียก

พอผมพิการก็ไม่ไปไหน

ห่วงหลานมากที่สุดเลยค่ะไม่รู้ว่า

น้ำท่วมก็ต้องขนย้ายที่นอนขึ้นมาชั้นบนค่ะ
จับสองมุมสิลูก ตอนนี้สังกะสีก็ผุพังหมดแล้วค่ะ

พื้นบ้านเป็นไม้กระดานเป็นรูเนี่ยค่ะ

เวลาฝนมามันสาดเข้าบ้านนะเปียกหมดเลยค่ะ

ครัวก็ไม่ได้มีเตากงเตาแก๊สอะไรหรอกค่ะ

เก็บไม้กระดานมาต่อเติมบ้านเนี่ยค่ะ

มันเดี๋ยวค่าไฟเดี๋ยวค่านู่นนี่

เวลาเขาปวดเขาเมื่อยเขาอะไรเนี่ย

ค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกมาสาดเข้ามาที่หลับที่นอนเปียกหมดเลยค่ะ
หลานสาวเขาก็โตขึ้นทุกวันนะคะ
อยากจะได้ไม้กระดานมากั้นให้มันดูดีหน่อยค่ะ
ทั้งสองคนนี้ค่ะที่ยายต้องเลี้ยงดูค่ะ

ไปทำงานเหนื่อยๆมาเห็นหน้าผัวเห็นหน้าหลานก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ

วันนี้มาพบกับเธอเลยนะครับ

หญิงผู้ไม่เคยหมดหวังขอสู้สุดกำลังเพื่อบ้านที่ใกล้จะพังครับ

สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้เป็นนักสู้ชีวิตจากทางใต้นะครับ

วันนี้มากับครอบครัวที่เราเห็นในภาพชีวิตของเธอนะครับ
สามีนะครับคุณเชษแล้วก็หลานสาวนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เพียน ดูในภาพชีวิตณตอนนี้ใครเป็นคนทำงาน

รายได้ก็ให้สูงสุดแล้วก็สามร้อยค่ะ

กินอยู่กันสามปากสามท้องณตอนนี้
ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านเดือนละเท่าไหร่จ๊ะพี่เพียน

หุงหาอาบน้ำ อืม ค่ะน้ำอาบน้ำด้วยค่ะ

วันละสี่สิบนะ ค่ะ สามร้อยกว่าค่ะ ค่ะต่อเดือน อ๋อเป็นรายวัน ค่าไฟ ต่อเดือน
คือที่ที่อยู่เนี่ยเป็นที่มีป่าโกงกลางมีอะไรค่ะมีลิงอยู่ข้างข้าง
ก็คือเป็นที่ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ได้แต่จะยึดครองถือครองจะทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ
สภาพบ้านที่เราอยู่เป็นยังไงพี่เพียร อ๋อบ้านไม้อะค่ะไปซื้อไม้เข้ามาทำต้นแค่แค่นี้ค่ะ
ก็อยู่สิบกว่าปีแล้วหลังนั้นจะหักแล้วค่ะเนี่ย คืออยู่กันเนี่ยสองคนเนี่ยพอยังพอได้
แต่ว่าเนี่ยมีหลานสาวและหลานสาวจะโตเป็นสาวแล้วเนี่ยอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้นะมันอันตราย
ห่วงเขามากอะค่ะ เข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรยังไงมันมันมันไม่ได้มันอันตราย
แล้วก็ไปตัดตัดมาเย็บทำห้องน้ำให้เขา ค่ะไปกั้นเป็นห้องน้ำให้เขา
พี่เพียนคะในความฝันบ้านที่พี่เพียนอยากได้เป็นแบบไหน
ทุกปีค่ะปีละสี่วัน
ก็คือเป็นฤดูการเขาเวลาน้ำขึ้นใช่ใช่

คือเดิมทีเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกถูกไหม

ทีนี้พอ พี่เชษเขาไม่สบาย

พายุเกนั้นยังแข็งแรงดีอยู่

ขยันทำได้ทีนี้พอสามีไม่สบาย

พี่เชษณตอนนี้เห็นเมีย ออกไปทำงานทุกวันเลย
จากเดิมเราเป็นหัวเลี่ยวหัวแรง

เวลาเห็นเมียกลับมาจากทำงาน

เมื่อก่อนนี่ผมต้องคลานไป

แบบว่าหุงข้าวไว้เขากลับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ

ทีนี้คนล้มป่วยแน่นอนค่ะพี่เพียร

ก็ไปต่อครั้งนะคะสองพันห้า เหมาค่ะเหมารถ รถยนต์เขาค่ะ พอนั่งนั่งรถ ประจำทางก็ไม่ได้ค่ะ ต่อครั้ง ค่ะ แล้วค่าหมอล่ะคะ ค่าหมอนี่ไม่เสียค่ะ มีบัตรสาม ไม่เสีย

แล้วหมอตรวจอาการคุณเชษแล้วเนี่ย

บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมไหมหรือว่า
บอกว่าอย่าอดนอน

แล้วก็แฟนก็ต้องคอยนวดคอยนั่นนะคะ

จากตอนแรกเห็นบอกเดินไม่ได้นี่ยังเดิน ได้เลย ไม่ไม่ค่ะ
ปีนี้แสดงว่ามันก็มีแนวโน้มที่มันจะหายได้
ค่ะเพราะเพราะเนี่ยเขาพยายามดูแลเขาค่ะ

เคยคิดไหมมีสักแป๊บนึงไหมในสี่ปีนี้ที่คิดจะทิ้งลุง
ก็มีมั้งอะค่ะมีแต่ว่า
พอมาคิดอีกทีเออถ้าเราทิ้งแล้วแกจะอยู่กับใคร

ก็ยังเรียนอยู่อะค่ะมาติดตรงนั้นมากกว่า
พอคิดขึ้นมาก็อย่าเลยอย่าทิ้งเลย

อยากขอบใจอะไรเมียเราบ้างคะ?

รักอะไรในตัวลุงคะพี่เพียร

ที่เขาได้เขามาเขาก็ไม่เคย

ณ ตอนที่เขา ดีๆอยู่เขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดี ออกทะเล

ทุกอย่างที่ทำนี่ไปด้วยกันหมด
ส่วนไอซ์อยู่กับพี่เพียนมาตั้งแต่เล็กเลยไหมคะ

โตขึ้นมาหนูก็เจอคุณยายแล้ว

ที่บ้านก็ลำบากค่ะ

หลังคาก็รั่วฝนมันสาดค่ะ
เวลาไอซ์อาบน้ำนี่เห็นดาวเลยไหม?

รู้สึกสงสารยายค่ะ
ที่ยายหาเงินเลี้ยง และดูแลหนูค่ะ
อยากจะตอบแทนความดีของยายยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่ารักยายค่ะ

จะต้องปกป้องจากภัยธรรมชาติ

เนี่ยน้องไอซ์ก็เริ่มโตเป็นสาว
เพราะฉะนั้นเรื่องห้องน้ำ
ห้องอะไรก็ต้องมิดชิดอะไรกันนิดหนึ่งนะครับ
รายการของเรามีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนครับ
สูงสุดหนึ่งล้านบาทถ้าทำได้นะครับ
ร้องได้ครบสิบเพลงนะครับ

ต้องการเงินทุนจากรายการของเรา

แรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยคือเสาปูนค่ะ
บ้าน มาเพื่อทำบ้านเท่านั้นเลย เสาปูน

งั้นก็หมายความว่าสิ่งที่ตั้งใจมาที่รายการของเราวันนี้
จุดประสงค์แรกที่อยากได้เลยคือเกี่ยวกับเรื่องบ้าน

คุณเพียรร้องในรายการเราห้าเพลง
ก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ไว้กับเรา

สมแล้วที่มาจากชุมพรค่ะ
มีจังหวะโนราหนังรุงมาเลยนะคะ
พี่เพียนรู้จักเพลงนี้ไหม
ก็ไปล้างจานอะนะคะ

งานอะไรเนี่ยค่ะจะมี ก็ล้างไปก็ได้ยิน

ไม่เป็นไรเคยได้ยินแล้วถ้าจะต้องร้องล่ะครับ

ค่ะ แม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าไม่เคยร้องพี่
ปกติมีร้องเพลงทำเพลงอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่เคยค่ะ คือชีวิตยุ่งอยู่กับงานนะคะ
ชีวิตวิ่งอยู่กับเนี้ย หลานหลานผัวผัวเนี่ย
เอาล่ะนี่ก็เป็นนักสู้ชีวิตอีกคนนึงเลยบนเวทีของเรา
ที่ไม่ได้สนิทกับเสียงเพลงเลย
ใช่ซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วง ไม่เป็นไรคุณเพียร
ถ้าไม่มั่นใจผมแนะนำเปิดตัวช่วย
ให้มันผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าเพลงนี้มันสำคัญคือ
ถ้ามันไม่ผ่านแล้วมันไม่ได้อะไรเลยซึ่งเราแหมไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ในเพลงนี้นะครับมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้เลย
ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณเพียนครับในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นค่ะแต่ก็พยายามจะ
สงบสติอารมณ์ค่ะ ต้องการอะไรไหม
ก็เดี๋ยวไปกอดหลานหน่อยค่ะ ไป
เชิญครับ

ยายกอดหน่อยลูก

พร้อมนะคะ สู้ไหม ไหวไหม สู้ไหม มา พร้อมค่ะ สู้ค่ะ ไหวค่ะ สู้
เอาละครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย
รักพี่ชายนุ้ยคนเดียวนะพี่
พี่มันพี่หมูก็ชูโกช่วงพี่เท่งพี่หลวงบางล้อบางลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
ดูตัวแล้วชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ
มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน
เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น
ปากการังสวยหินงามใส่ขาวอ่าวไทยเรานั้น
เสียเงินนะมาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที
หมายไปหาเขา เขียนฉบับแรกว่าไงคะ?

สำนวน
เขาเป็นผู้ต้องขังค่ะ เขาเป็นผู้ต้องขังค่ะ ฮะ

เรือนจำบางขวาง ครับแดนสาม
ทำความผิดอะไรมาถึงไปอยู่แดนสามได้
ฆ่าเขา ร้องได้